แบตมินตันไทยก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สามประเภทนะครับ

บาสแล้วก็ปปเดชพลพวกวรานุเคราะห์กับซับซีรีต้ารัตนชัย
ลงสนามเจอกับมาคาร์ดเอริสกับโรเดนสมิธจากอังกฤษมือวางอันดับเก้าของโลกนะครับ
ปรากฏว่าเกมนี้คู่ของไทยเหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับ
ตบเอาชนะไป สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ใช้เวลาไป สามสิบหก นาทีนะครับ
ชนะแล้วต้องไปรอลุ้นอีกคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ผลเป็นใจด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นโซซึงแจกับแชร์ยุนจูจากเกาหลีใต้เอาชนะปาเวียนจอแดน
กับเมลาติออตาเวทีจากอินโดนีเซียสำเร็จนะครับ
ทำให้บาสกับปป้อเข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่ม
ไปเจอกับทอนกิลเกิลแล้วก็เดฟินโดรู มือ สิบห้า จากฝ รั่งเศส ในวัน นี้นะครับปีที่แล้วครับ จังหวะที่เขา cross ปุ๊บเราไม่หลงเรา
ช่วง หัวค่ำ ซึ่งคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันล่าสุด ปีที่แล้วแทกตรงก็เรียบร้อยครับก็เป็นนั้นว่าทำสำเร็จครับคว้า
ก็เป็นคู่ของฝรั่งเศสเอาชนะคู่ไทยได้นะครับ

ตัดสินเข้ารอบพบกับไทยซูอิงมือหนึ่งของโลกจากไต้หวัน
ปรากฏว่าเกมนี้น้องเมย์เอาชนะเกมแรกไปก่อนนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม
แต่มาพลาดถูกแซงในเกมถัดมานะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง แล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับนะครับในเฟรมที่สาม
ตกรอบแรกเป็นปีที่สองติดต่อกันในรายการนี้นะครับ
ส่วนน้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์ที่การันตีเข้ารอบที่หนึ่งไปแล้วครับ ลงสนามเจอกับพีวีสินธุอันดับหกปรากฏว่าเป็นพีวีสินธุที่เอาชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า นะครับ
แต่ก็ยังผ่านเข้าสู่รอบรอบรองชนะเลิศได้นะครับสำหรับน้องหมิวนะครับ
ภายหลังที่สบคได้ การปลดล็อกให้กลับมาแข่งขันได้นะครับ
ว่าทางสมคมจะทำการมาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งคัดนะครับ
โดยเน้นย้ำเรื่องที่สโมสรต้องทำบับเบิ้ลของตัวเองอย่างจริงจังก่อนที่จะเริ่มแข่งขัน
พยายามไม่ไปพื้นที่เสี่ยงหรือว่าพื้นที่แออัดนะครับ
หากเป็นไปได้นะครับขอให้เดินทางแค่สนามซ้อมกับที่พักเท่านั้น
ก่อนแข่งขันหนึ่งวันในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ซึ่งการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จะทำการเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ
ถ้ากรณีที่พบผู้ที่ติดเชื้อยังทำการแข่งขันกันต่อนะครับ
แต่ทีมที่พบผู้ติดเชื้อจะต้องเปลี่ยนมาตรการตรวจโควิด
เป็นก่อนแข่งขันในแต่ละสัปดาห์แทนที่ หนึ่ง เดือนนะครับ
แล้วก็จะกลับมาแข่งขันในสัปดาห์ที่สี่เริ่มวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้นะครับ